คุณผู้ชมจับได้แล้วนะคะสำหรับสามีโหดที่ฉุดอดีต
ภรรยาวัยสิบแปดปีของตัวเองไปกักขังที่บ้านจับล่ามโซ่เปลือยท่อนล่าง
มีล็อกกุญแจแล้วก็ส่งภาพนี้ไปข่มขู่ครอบครัวของฝ่ายหญิง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนแล้วนะคะ
ล่าสุดตำรวจจับตัวได้แล้วแถมจับได้พร้อมภรรยาใหม่และยาบ้าอีกเกือบสองร้อยเมตรด้วย
ไปดูโฉมหน้าผู้ต้องหากันหน่อยคุณผู้ชมหลายคนดูแล้วอาจจะต้องยกมือทาบอกว่าเอ๊ะ
หน้าตาทำไมไม่เหมือนที่เราเห็นในภาพจำภาพแรก
วันนี้ที่มาที่ตำรวจจับได้นะ ตำรวจจับได้หน้าตาดูเป็นคนละคนเลยคุณผู้ชม
ดูภาพซ้ายมือเนี่ยคือที่เรานำเสนอข่าวไปก่อนนั่นที่ตอนไล่ตามหาตัว
นี่คือนายปัญญาโกมลศรีหรือนายเล็กอายุสามสิบแปดปี ครับ
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดนครพนมคดีชิงตัวน้องกิฟต์
หญิงสาววัยสิบแปดปีที่เป็นอดีตภรรยาไปทำร้ายร่างกายแล้วก็ที่เขามีการโพสต์
นี่คุณผู้ชมดูเห็นเสื้อชมพูทางฝั่งขวานี่ไหมคะคนเดียวกันนะ
นี่คือนายเล็กนะคะแล้วก็ไม่ได้จับได้คน
เดียวจับได้พร้อมนางสาวเมย์ซึ่งเป็นแฟนสาวคนใหม่

ส่งภาพมาข่มขู่ครอบครัวเขาสุดท้ายก็ปล่อยตัวเขากลับมา

ถูกต้องสุดท้ายก็ไปจับได้ที่นครพนมนี่แหละ
แฟนสาวคนใหม่ชื่อนางสาวเมย์อายุสิบแปดปีเหมือนกัน
จับได้หลังจากไปกบดานในพื้นที่ตำบลท่าเรืออำเภอนาว่านะคะ
มีอุปกรณ์ในการกระทำความผิดคือโซ่คล้องกุญแจ
แล้วก็เชือกที่ใช้รัดน้องกิฟต์เนี่ย

แล้วก็ยึดยาบ้าได้อีกหนึ่งร้อยแปดสิบหกเมตรด้วยนะคะ
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะเขาบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยน้องกิฟต์กับพี่สาวและแฟนใหม่ของพี่สาวเนี่ย
ขี่รถไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่หมู่บ้านห้วยหายในอำเภอโพนสวรรค์
พอน้องกิฟต์ถึงบ้านเพื่อนนายเล็กกับแฟนสาวคนใหม่เนี่ยซุ่มอยู่แล้ว
ก็พุ่งตัวออกมาฉุดน้องกิฟต์ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปเลย
พาไปกักขังทำร้ายร่างกายจับเปลือยท่อนล่างกล้อนผมแล้วก็ล่ามโซ่เอาไว้
แล้วก็ส่งภาพมาข่มขู่ครอบครัวฝ่ายหญิง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะคะ
ได้ตัวนายเล็กแล้วตำรวจเขาก็สอบสวนค่ะว่าทำไปทำไม
เขาบอกเขาหึงหวง ก็อยู่กินกับนางสาวกิฟต์มานานกว่าสองปี
มีปัญหาเรื่องส่วนตัวจริงยอมรับว่าเขาก็มีแฟนหลายคนเจ้าชู้จริง
แต่เขาก็ดูแลน้องกิ๊บมาตลอดแต่ทำไมน้องกริ๊บตีตัวออกห่าง
เขาก็เลยโมโหส่วนเรื่องทำร้ายร่างกายเขาบอก
เป็นภาพเก่าเอามาเล่าใหม่ถ่ายกันแบบล้อเล่นไม่ได้ทำจริง

หึงห่วงนี่มันก็คงเป็นธรรมดาเพราะว่าแม่น้องกิ๊บติดคุก

แล้วยังไงยังไงถึงเราเอาตัวมาคืนยังไงอะ

ครับถูกกดดันจากสื่อครับ
จากสื่อจากเจ้าที่ก็เลยเอามาคืนแล้วก็หนีไปเรื่อย ครับ แม้แต่รูปก็ยังไม่ใช่ความจริงรูปนั้นเป็นรูปตั้งแต่สมัยปีกายนี้ครับ ซึ่งพวกผมถ่ายล้อเล่นกันนะครับ แต่ผมแค่ส่งรูปให้พี่ ๆครับครับโอเค
ถึงเขาจะบอกว่ารูปไม่ใช่ความจริงแต่ตำรวจตรวจสอบแล้วนะคะ
เรื่องการทำร้ายร่างกายปรากฏว่าเป็นภาพจริงที่เพิ่งมีการเกาะเหตุนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องขยายผลต่อ
เพราะมีหลักฐานเชื่อว่าจะเชื่อมโยงกับขบวนการค้ายาเสพติดด้วย

แปดสิบหก เมตร ตำรวจแจ้งข้อหาไปทั้งหมด ห้า ข้อหาหนักนะคะ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่น
ร่วมกันหน่วงเหนียวร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปีไปเพื่อการ
อนาจารย์และมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่ายา

ที่สำคัญในเล็กมีหมายจับเก่าปีหกสองอยู่ด้วย
เมาแล้วขับหนีคดีมาอีก